ผู้ชมครับมีเรื่องของการ เสียเงินจากการเล่นแชร์
ที่เป็นลักษณะแบบแชร์วงใหญ่แชร์ลูกโซ่อะไรแบบนี้นะครับ

คือปาล์มปกติแล้วแชร์เนี่ยตามกฎหมายเขามีนะ

ใช่ห้ามเกินสามแสน แล้ว มือหนึ่งใช่ไหมหรือวง วงหนึ่งต้องไม่เกิน
สามแสนด้วยโอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเล่นกันเนี่ย บางคนเนี่ยบอกได้
ดอกได้ผลเยอะเหลือเกินอ่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าเท้าความตามท้องเรื่องหน่อยเพราะว่าคนที่เป็นข่าวเนี่ยคือน้องมะนาว
น้องมะนาวท่านยังจำได้ไหมครับมะนาวหญิงสาวที่เป็นเจ้าสาวนะฮะ
เจ้าสาวชาวราชบุรี นี่เป็นภาพเมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพัน
ตอนเป็นข่าวดังว่าเจ้าบ่าวของเขาคือพาคิน เข้าพิธีแต่งงานกันเนี่ย
มีงงมีงานแบบเตรียมเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าถึงวันแต่งพาคินเทฮะ ใช่
เจ้าเบ่าหายบอกมาแค่ว่าเงินสินสอดไม่พอ
แล้วก็เป็นภาพที่เจ้าสาวเนี่ยขึ้นไปกล่าวขอบคุณแขกเรือที่มา
ขอโทษแขกที่มาค่ะเนี่ยตอนนั้นเธอขึ้นไปพูดอะ
ผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ
ในวันนี้หนูได้ทำหน้าที่เจ้าสาว

ก็คิดว่าหนูทำหน้าที่ ลูกคนหนึ่งนะคะ

เป็นงานของพ่อกับแม่แล้วก็หนูนะคะที่จัดขึ้นในวันนี้
ก็เหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้นะคะ

ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ เนี่ยฮะ
ใช่อันนี้เป็นคลิปแรกค่ะที่ทำให้คนรู้จักมะนาว

พาคินนี่เขาก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้นะ

ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่ามีผู้ที่เขาออกมาเปิดเผยว่าถูกอดีตเจ้าสาวดังคนนี้นะครับ
หรือว่ามะนาวเนี่ยนะฮะโกงแชร์นะครับ
โดยบอกว่ามะนาวเนี่ย มาบอกให้คนเนี่ยมาเล่นแชร์กับเธอนะครับ
แล้วจะได้ดอกผลดี แต่ความจริงแล้วมะนาวเนี่ย เอาเงินไปส่งต่อให้กับแม่ข่าย ที่ชื่อแชร์แม่มณี
ทีแรกเนี่ยก็ได้เงินดีแต่งวดหลังไม่ได้แล้วเงินศูนย์กันหมด
คือผมไปดูแชร์แม่มณีเนี่ยนะอันนี้เขาก็เป็นข่าวดังตอนนี้ด้วยนะแม่มณีเนี่ย นะ ใช่ค่ะ
มณีนี่เป็นเน็ตไอดอลสาวนะครับ
อย่างแชร์แม่มณีเนี่ยบอกว่าถ้าใครมาเล่นแชร์ด้วยฝากเงินด้วยเนี่ย

บางคนเนี่ยลงเป็นเงินแสนเลยบอกโอ้โหลงไปแสนนึง ก้อนแรกได้คืนมาหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันบาท โอเคมาก โอ้โห

เนี่ยจริงเขาเตือนนะอะไรที่มันดีเกินจริงอะ

เนี่ยฮะตอนนี้ก็เลยกำลังตามตัวมะนาวกันอยู่ว่าเออตกลงมันยังไงกัน
เพราะว่ายอดของผู้เสียหายรวมทั้งหมดเนี่ยว่ากันว่าถึงเจ็ดสิบกว่าล้าน

บางคนบอกถามไปก็ผลัดวันประกันพรุ่งผลัดไปเรื่อย
บางคนเนี่ยก็ไล่ถามก็ถูกบล็อกติดต่อไม่ได้นี่ก็มี
ล่าสุดเห็นบอกมีคนหนึ่งถึงขั้นกรีดหน้าตัวเองเลย
ใช่เป็นผู้ชายเครียดเพราะว่าเอาเงินไปเนี่ยเล่นแชร์กับที่มะนาวเนี่ย
บอกว่าจนกว่ามะนาวจะมาคุยด้วยจนกว่ามะนาวจะมาเคลียร์

มะนาวก็โพสต์ตอบเนี่ยค่ะเดี๋ยวลองดูนิดนึง
แต่สำหรับผมผมถือว่ามันเยอะสำหรับคนบางคน ผมตอบผมส่งไปแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้มาไลฟ์ประจานมะนาวถ้าผมจะไลฟ์ผมจะเอาแชทเอาอะไรมานั่น แต่ผมอยากให้คุณมะนาวคิดว่า
ผมอยากให้มะนาวคิดว่า สิ่งที่ผมทำทุกคนอาจจะไม่กล้าแต่ผมกล้านะครับ ผมอยากให้คุณรับผิดชอบในเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคุณรับผิดชอบมาเหลือสิบเจ็ดล้านแล้ว
อีกเงินแค่สิบเจ็ดล้านผมคือหนึ่งในนั้นนะครับ
ผมอยากให้คุณมารับผิดชอบตรงนี้นะครับ
ทุกคนเนี่ยบางคนเขาไม่ได้ไปแจ้งความกับคุณนะ
เพราะบางคนเขากลัวกลัวอาจจะไม่ได้เงินคืน
กลัวนู่นกลัวนี่นะครับ กลัวนู่นกลัวนี่นะครับ
คือตอนแรกเขาขู่ถึงขั้นจะจบชีวิตตัวเองเลยนะ
ถ้ามะนาวไม่คืนเงินให้อะ โอ้โห
แล้วก็โพสต์บอกว่าแค่พี่ติดต่อมาอธิบายผม

ถ้าพี่ไม่ได้ตั้งใจโกงผมจะรอตามระบบ

ขอบคุณที่ยังรับฟังและให้โอกาสให้เวลาพี่
ขอบคุณนะน้อง อืมอืม ทีมข่าวก็คุยกับเจ้าของโพ อ๋อเหรอฮะ
สต์คนนี้นะคะเขาก็บอกว่าไม่เคยรู้จักกับมะนาวมาก่อนนะคะ

เห็นคนไปร่วมวงแชร์เยอะเพราะว่าได้ดอกเบี้ยดี

ก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาลงทุนไปสองครั้ง
ครั้งแรกลงทุนไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ได้ดอกเบี้ยมาสามหมื่นห้าพันบาท
รอบสองลงทุนไปหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
กำหนดจะได้ดอกเบี้ยก็คือยี่สิบแปดตุลาคมนี้

มะนาวเงียบจ้า เงียบหาย
แล้วครอบครัวก็เครียดเรื่องเงิน
ด้วยแล้วก็ไม่ได้คำตอบสักทีก็เลยตัดสินใจเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยค่ะ

ลงทุนเพิ่มไปอีกแสนสี่ อือหือ รวมก็คือแล้วก็ก็โดน

แต่ว่าผมก็รับยอดวันที่วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยครับ
แต่ว่าผมก็คุยกับมะนาวแล้วว่ามะนาวจะรับผิดชอบ
ก็คือจะคืนคืนยอดให้วันที่ห้าครับ
ก็คือผมทักผมทักเฟสอะ
ก็คือยังเงียบยังอะไรอยู่
ครับ ผมก็แค่ต้องการเรียกร้องให้เขาออกมารับผิดชอบในตัวผมแค่นั้น

ผมจะไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วมันสุดแล้วอะ
นั่งคิดไปคิดมามันเครียดหลายๆอย่างเลยพี่
นางสาวจุธาทิพย์นิ่มนวลวัยยี่สิบห้าปีเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าเจ้าตัวไม่รับสายเลยนะครับมีคลิปที่ไลฟ์เฟซบุ๊กของหนุ่มคนดังออกมาเนี่ยนะครับแล้ว
ตอนนี้ก็แชร์ไปอย่างแพร่หลายเนี่ย มะนาวตอนนี้ติดต่อไปยัง
หนุ่มคนนี้ยืนยันว่าจะโอนเงินหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทที่ลงทุนไปรอบสองคืนให้ทั้งหมด
แต่ขอคืนวันที่ห้าพฤศจิกายนนะ ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ ไม่ได้กล่าวหามะนาวว่าโกงนะ
แค่กังวล เนี่ยนะฮะแค่กังวลว่าจะไม่ได้เงินคืนเท่านั้นหากไม่เป็นไปตามนัด ก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาแฉอะไรอีกเนี่ยแหละ
แต่ความจริงก็คือลักษณะแบบนี้เนี่ยอะไรที่มันดูแล้วมันได้ผลประโยชน์แบบเวอร์เยอะจริงเนี่ยอย่าไปเชื่อเลยฮะ
กันมาตลอดค่ะต้องระวังมันไม่มีอะไรแบบโอ้โหง่ายขนาดนี้กับการได้มาซึ่งเงินเยอะนะคะ